ดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาพร้อมจะให้อภัยไหมนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วบอกเอ้ยเคลียร์กันหน่อยดิ
นัดเจอกันหน้าร้านท่อมร้านน้ำท่อมค่ะ
ที่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรปฐุมธานีเจอกันปุ๊บเคลียร์ไปเคลียร์มาทะเลาะกันสุดท้าย
รัวยิงกันตายเลยนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วย
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ คุณผู้ชมลองฟังนี่
เสียงมันจะมาแบบไกลหน่อยแต่เสียงปืนนี่ฟังชัดค่ะ
สี่นัดทั้งหมดนะคะสองทุ่มสิบนาที
ตรงนี้เป็นวงจรปิดใกล้เคียงจุดเกิดเหตุมีกล้องวงจรปิดทางเข้าหมู่บ้านด้วยนะคะ
อันนี้จะเห็นกลุ่มคนก่อเหตุชัดเจนเลยนะคะกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ขับกระบะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยขับเข้ามาที่ร้านขายน้ำกระท่อม
แล้วหลังจากนั้นกลุ่มคนก่อเหตุก็ลงมาจากรถแล้วไปทะเลาะวิวาสกับกลุ่มคนตาย
ที่ทั้งสองฝ่ายจะเอาปืนไล่ยิงกันค่ะกลุ่มคนตายก็พยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดนะคะ
ก่อนที่กลุ่มคนยิงก็จะขับรถหนีไป ทีนี้กล้องวงจรปิดริมถนนลำลูกกาคลองเจ็ด
เป็นภาพหลังเกิดเหตุตอนสองทุ่มสี่สิบนาทีจะเห็นกระบะสีแดงขับผ่านมุ่งหน้าไปเส้นธัญบุรี
กล้องตัวนี้นะคะ นั่นแหละค่ะคันนั้นแหละ
นั่นคือรถของคนก่อเหตุที่ขับรถหนีหลังจากก่อเหตุแล้วนะคะ
เหตุการณ์จุดเกิดขึ้นจริงๆคือสามทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ที่ซุ้มขายน้ำกระท่อมปากทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรที่อำเภอลำลูกกา
อายุยี่สิบหกปีโดนยิงเข้าไหล่ซ้ายทะลุชายโครงขวาด้านหลังหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนปืนจุดสี่สี่แมกนัมสี่ปลอกตกอยู่ด้วย แล้วนอกจากคนตายก็มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
คนหนึ่งถูกกระสุนถากก้นด้านขวา
อีกคนจังหวะวิ่งหนีกระสุนหกล้มขาขวาถลอก
ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับฝั่งคนตายอะค่ะ
วันนี้เราส่งพี่ติคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่นะคะ
ตรงร้านริมทางขายน้ำกระท่อม
ก็ได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นฝั่งเดียวกันกับคนตาย
เขาบอกว่าเมื่อวานมีรุ่นพี่โทรมา
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะนัดเคลียร์กับกลุ่มคู่กรณีที่มาตบหน้ารุ่นน้องในกลุ่มนะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านขายน้ำกระท่อม

ไปถึงเจอรุ่นพี่ประมาณสักสี่ถึงห้าคนนั่งรออยู่

สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละมาแล้วค่ะ
คู่กรณีขับกระบะสีแดงกับมอเตอร์ไซค์มา

ฝั่งคนยิงมาหาเรื่องตบหน้ารุ่นน้อง

แล้วอยู่อยู่ฝั่งคนยิงก็ต่อยในเนสแล้วเดินไปหยิบปืนหลังรถค่ะ
พอกลุ่มในเนสเห็นเนี่ยก็วิ่งเข้าไปแย่งปืนแต่ปรากฏว่าแย่งออกมาไม่ได้
ฝั่งคนยิงสลัดหลุดปุ๊บก็ยิงใส่ในเนสเลย
แล้วก็ไล่ยิงใส่กลุ่มเพื่อนของนายเนสด้วยก็เลยมีการบาดเจ็บกันไปสองคนนะคะ
ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะแยกย้ายกันหลบหนี
ฝั่งนี้ก็ต่อยแบบไม่พอใจอันนี้เขาก็ไปหยิบปืนมายิงเลยตอนแรกคนแรกโดนยิงขา แล้วทีนี้เขาไล่มายิงคนตาย
ไม่เห็นครับตอนแรกผมก็เห็นเขายืนกันอยู่ เขาคนตายก็วิ่งมาเขายิง เราได้คุยกับแม่ของนายเนสนะคะแม่ของผู้ตายค่ะ
คุณแม่ก็มาที่สพร้องไห้เลยนะคะ

ไม่รู้เลยว่าลูกแม่ไปทำอะไรยังไงแบบไหน

ลูกก็ไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟังหรอก

แต่ลูกย้ายไปอยู่กับแฟนสาว

ไม่อยากให้เข้ามายุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัว

ที่บ้านเกิดที่สมุทรสาครค่ะ

ให้มาดูซิว่าใช่มันหรือเปล่า
ว่ามีคนเขาบอกว่า
ไอ้เนสพฤกษาจิตโดนยิงตาย
ทิ้งเลยก็ มานี่เลย
เขาจะไม่เคยเล่าปัญหาของเขาให้แม่ฟัง
เพราะเขาก็รู้ว่าปัญหาของแม่เยอะอยู่แล้ว

ว่าวัยรุ่นสองฝ่ายเนี่ยก็คือเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วล่ะ

คือนายธีรพัฒน์หรือว่านายแดนอายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็สิบตรีวินัยหรือว่าในอาม

อายุสามสิบสองปีค่ะ
ยิงยี่สิบหกตายนะคะมีเรื่องกับวัยรุ่น
เป็นอดีตทหารนอกราชการด้วย
ก็มีเหตุทำร้ายร่างกายกันที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ลำลูกกา
เมื่อวานนี้ก็เลยนัดจะมาเคลียร์ปัญหากัน
ซึ่งสิบตรีวินัยวัยสามสิบสองปีคนนี้เนี่ย
เขาเอาปืนจุดสี่สี่ยิงลงพื้น
กระสุนก็เลยกระดอนไปโดนขาซ้ายของนายใหญ่
เจ้าของร้านน้ำกระท่อมกลุ่มของคนตายที่ว่ากระสุนมันถากไปค่ะ

พอเนสเห็นเนสก็เลยเอาปืนสิบเอ็ดมมยิงใส่สิบตรีวินัย
กระสุนเนี่ยโดนหน้าท้องด้านซ้ายบาดเจ็บ
ก็ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธัญบุรี
แต่สิบตรีวินัยเนี่ยยิงสวนกลับไป
นัดก็เลยทำให้ในเนสเสียชีวิตนะคะ
ช่วงบ่ายตำรวจก็คุมตัวในแดน
คู่กรณีมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหา
ทั้งนายแดนและสิบตรีวินัยร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

หลังจากนั้นก็คุมตัวในแดนฝากขังสารธัญบุรี
ซึ่งนายแดงก็บอกว่าเขาไม่ได้ยิง
และเขาอยากฝากขอโทษครอบครัวคนตายด้วย ผมไม่ได้เป็นคนทำพี่ ไม่เคยพี่ผมไม่เคยรู้จักเขา เราไปตบน้องเขาจริงไหม ไม่ไม่เคยแล้วกันเขาบอกเป็น นัดเคลียร์ยังไง นัดเคลียร์อะไรกัน ไม่พี่เขาเป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
ส่วนทางฝั่งของคนตายนะคะ
ก็มีเจ้าของร้านน้ำกระท่อมใช่ไหมในใหญ่

ซึ่งเพื่อนของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ตำรวจรู้ตัวทุกคนแล้วนะคะ

เพราะว่ารอรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติมก่อน
นายใหญ่คนนี้เนี่ยตรวจสอบประวัติอาชญากรรมย้อนหลังไป
ก็เคยถูกดำเนินคดีที่สมุทรปราการในข้อหาบุกรุก
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยค่ะ ไม่ได้ตบเลยพี่ไม่มีนะ